โมงเย็นแล้วจะหกโมงเย็นแล้วกะเพราไข่ดาวสักจานไหม
อยากจะรับประทานมากเลยขอน้ำปลาพริกด้วย
มีสองร้อยแล้ว มีสองร้อยไหม สองร้อยกะเพราอะไรสองร้อยคะ ก็ที่ภูเก็ตน่ะเขามีกะ
คุณหยิบเมนูชาวไทยเนี่ยมันก็จะได้อีกราคานึง

เมนูคนไทยเมนูต่างชาติเหรอ เขาว่า
อย่างนั้น แล้วเวลาพูดออกไปจะจะจะสั่งยังไงเอากะเพรากุ้งไข่ดาวเมนูคนไทยอย่างนี้เหรอ?
หรือยังไงผมงงมาดูนะครับเพจดังโหดจังจังหวัดภูเก็ต
โพสต์ข้อความขายโหดเกินข้าวกระเพราไก่ไข่ดาวนะฮะ
ทางไปหาดไตรตรังจานละสองร้อยบาทฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ
เพราะมีนักท่องเที่ยวร้องเรียนมา วันนี้ครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าว
ไปที่ร้านอาหารดังกล่าวนะครับบรรยากาศในร้านก็มีวิวทิวทัศน์สวยงาม
นี่ฮะนี่ฮะนะครับมีทุ่งปอเทืองมองเห็นทะเลนะครับ
น้ำใสสีครามทีเดียวนางสาวนพัฒน์พิรมฤทธ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้น สิบสอง เมษายนมีนักท่องเที่ยวคนไทย
มากันหกเจ็ดคนก็แนะนำเมนูอาหารแล้วบอกแล้วนะบอกแล้วนะ
สำหรับคนไทยแล้วก็มีเมนูสำหรับชาวต่างชาตินะ
จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแต่กลุ่มนักท่องเที่ยวเลือกสั่งเมนู
ชาวต่างชาติ ผมงงตรงนี้อะอย่างไรก็ตาม
พอเห็นว่าเป็นคนไทยนะทางร้านคิดอาหารแค่เพียงหนึ่งร้อยบาท
ต่อคนเท่านั้นซึ่งนะฮะ คือเขามีการ ชาร์จการชม
แล้วก็เที่ยวสวนดอกไม้นะฮะที่ร้านไปด้วยนะครับ
หลังจากเกิดดราม่าก็แปลกใจว่าทำไมเขาถึงไปพูดว่ามากินอาหารร้านเธอแล้วจานละสองร้อยนะครับ
นี่เขาเอาหลักฐานมาให้ดูด้วยเออเขาคิดแค่ร้อยเดียวจริงนะครับ
ซึ่งนำไปโพสต์แบบนี้ทางร้านเสียหายแล้วบอกให้ลบโพสต์
เพราะว่าไม่เป็นความจริงแต่ถ้าไม่ลบนะไม่ลบเดี๋ยวจะแจ้งความนะ อืม
มีมีมีทุกหน้ามีทุกเมนูเลยที่มีราคาติดอยู่ไม่ไม่มีการปกปิดอะไรค่ะ
แต่พอเขาสั่งไปแล้วเนี่ยในเมนูเนี่ยเขียนสองร้อยก็จริง
แต่ตัวเขาเองจ่ายแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองแต่ตอนโพสต์อะ
เขาโพสต์ว่าสองร้อย ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำทำไมค่ะ
ตรงกับ ไม่ตรงกับความเป็นจริง ไม่ตรงค่ะไม่ตรงค่ะ สวนปอเทืองเนี่ยค่ะ
เข้าค่าเข้าเนี่ยค่ะ เราคิดอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทน้ำฟรีหนึ่งแก้ว
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาพร้อมกับการมาเที่ยวชมสวนปอเทืองแล้ว
ทานอาหารเราไม่คิดค่าเข้าเลยค่ะก็คือจ่ายแต่ค่าอาหารอย่างเดียว
อันนี้คุณนพัฒน์เจ้าของร้านก็ชี้แจงไว้ชัดเจนนะฮะ ครับ